เพราะว่าช่วงนี้นะมีของกินมาอวดเยอะ

แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเย็นนี้ยังไม่รู้จะกินอะไรกันเลย
ก็เลยอยากจะถามคุณผู้ชมหน่อยว่าเย็นนี้ทานอะไรกันดี
ส่งไลน์มาพูดคุยกันหน่อยนะมีหลายท่านแล้วส่งมาเยอะมากเลย
อยากจะทานอะไรยังไงก็ส่งมาบอกเลย
เผื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ยังคิดไม่ออกเหมือนเราก็จะได้สั่ง

คือเบรกที่แล้วคุณผู้ชมได้ดูภาพกันไปแล้วนะครับ

คนก็บอกว่าเห็นเห็ดแล้วโอ้โหอยากจะผัดเห็ดกินที่บ้าน
จะกินเห็ดแบบคุณชนะบ้างจังเลย
ก็ว่ากันไป หลายคนอิจฉาคุณมากรวมถึงดิฉันด้วย

อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะชวนกินก็คือกินข้าวโพด
ข้าวโพดเนี่ยมันหวานอร่อยได้ประโยชน์

ยิ้มออกมานี่เหลืองเป็นเม็ดข้าวโพดเลยทีเดียว
แต่ว่าวิธีการกินแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน

ใช่ไหม ง่ายฝานเอาฝานเอา ใช่
ขี้เกียจแทะอย่างดิฉันชอบแทะ

ผมเชื่อว่าหลายคนไม่น่าจะเคยเห็นว่ากินข้าวโพด

ปี สองพันสิบแปด อะไรมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะ

แต่นี่ไม่น่าจะไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
อันนี้คือจิ้มเข้าไปทีละแถวทีละแถวแล้วก็

โอ้โหนี่กินข้าวโพดหรือว่าลูกชิ้นครับเนี่ย

เสียบไม้ออกมาเลยอะระวังนิ้วนิดนึงนะตอนเสียบเนอะ

ทิ่มผิดเข้าไปนี่ซัดนิ้วตัวเองนี่เรียบร้อยนะครับ
ต้องระวังด้วยนะอันนี้อาจจะเกิดจากความชำนาญว่าทำแบบนี้บ่อย
แต่น้องหนูดูอยู่บ้านก็นะ
อย่าเพิ่งทำตามเลยดิฉันว่าหวาดเสียวนิ้วมากเลยค่ะ

สำหรับคลิปนี้นะคะว่ามีวิธีการกินข้าวโพดอีกหนึ่งรูปแบบที่

เออแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอจริงแต่ว่าแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
สำหรับไอเดียความคิดเจ๋งกับการขายของ

โอ้โหกินเข้าไปนี่อร้อยอร่อยหวาน
เย็นชื่นใจถูกไหมใครที่เป็นสายหวานสายไอศครีมนะคะ
วันนี้เรามีไอศครีมมิติใหม่รูปแบบใหม่ที่มาพร้อมกับความคิดสร้างสรรค์
ไอติมธรรมดาเนี่ยมันไม่คู
มันไม่คูลคือมันไม่เจ๋ง ไม่เจ๋งแล้วเราต้องหาไอศครีมที่มันแบบมีดีไซน์ มีรูปลักษณ์ที่มันสวยงาม
ทั้งอร่อยทั้งอิ่มทั้งฟินทั้งสวยไปดูกันค่ะ
ตลอดกินวันนี้ขอเอาใจคนรักการทานไอศครีมเป็นพิเศษ
ด้วยการพาคุณผู้ชมไปกันที่ร้านไอซ์เดียร้านไอศครีมของคนช่างคิด
ร้านนี้เนี่ยเขามีแนวคิดแปลกใหม่ภายใต้ภาพลักษณ์ร้านไอศครีม
ที่มีผลผลิตไม่เหมือนใคร
ฉีกกฎการขายไอศครีมแบบเดิม
และช่วยเสริมสร้างรายได้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับ
ด้วยการนำผลไม้ไทยมาดัดแปลงเป็นรสชาติไอศครีม
ขยายกลุ่มลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
โดยมีจุดขายที่เป็นตัวของตัวเองและได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะไอศครีมทุเรียนถือเป็นเมนูที่โดดเด่นที่สุดในร้าน
ทางร้านได้ทำออกมาให้มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากไอศครีมทุเรียนทั่วไป
เพราะที่อื่นจะเป็นไอศครีมแบบธรรมดาเพียงแต่ใส่เนื้อสีเหลืองเท่านั้น
แต่ไอศครีมไอซ์เดียจะทำรูปลักษณ์
ออกมาเป็นทุเรียนที่แกะเนื้อแล้ว
มีเปลือกหนาสีเขียวพร้อมเมล็ด
เหมือนของจริงทุกประการทีเดียวครับ
ซึ่งมาจากการสอดแทรกศิลปะเข้าไป

จากความสามารถหรือความสนใจพิเศษของเจ้าของร้านนั่นเอง
ไปถามเจ้าของไอเดียกันดูดีกว่าครับว่าไอเดียนี้ได้มาได้อย่างไร
ทางไอเดียเนี่ยค่ะรับออกแบบไอศครีมให้เข้ากับคอนเซปต์ของร้าน

ก็เลยทำผลิตเป็นไอศครีมซึ่งมีหน้าตาเข้ากับคอนเซปต์ของทีมงานของลูกค้านะ
ทำเป็นเหมือนกับ exhibition โชว์ผลงานในหอศิลป์

แล้วก็ปรากฏว่ามีลูกค้าที่เข้ามาชมผลงานนิทรรศการเนี่ย
เห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะกินไอศครีมที่แบบหน้าตาแปลกแบบนี้บ้าง

ก็เลยตัดสินใจทำเป็นร้านไอศครีม
ซึ่งทำมีไอเดียสอดแทรกในส่วนของเรื่องของหน้าตา
แล้วก็ในส่วนของรสชาติอะไรต่างๆขึ้นมา
ผลตอบรับค่อนข้างดีมากเลยค่ะโดย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของชาวต่างชาตินะคะ
ก็คือพี่ชื่นชอบในส่วนของพวกที่เป็นไอศครีมแปลก

ชาวต่างชาติก็คือชื่นชอบอย่างมากเลยค่ะ
เห็นแล้วก็ต้องขอยกนิ้วให้กับไอเดียสุดบันเจิดนี้เลยล่ะครับ
และทางร้านเขาก็ไม่ได้มีแค่ไอศครีมทุเรียนเท่านั้นนะ
เขายังผุดไอเดียต่อยอดมาอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมมังคุด
มีทั้งแก่เปลือกและไม่แก่เปลือก
ไอศครีมข้าวเหนียวมะม่วง
ไอศครีมบาวนี่สนามย่า

ที่คิดออกมาเพื่อเอาใจคนรักสุนัขโดยเฉพาะ
นอกจากจะได้ริมรสความอร่อยแล้ว
ยังสามารถนำมาถ่ายเซลฟี่อวดเพื่อนได้อีกด้วยนะครับ

ที่นี่ยังมีเมนูสุดกิ๊บเก๋

ไว้ต้อนรับลูกค้าอีกด้วยนะ
ซึ่งเรื่องรสชาติเราการันตีได้เลยล่ะครับว่าอร่อยมาก
แต่เรื่องของรูปลักษณ์นั้นแอบขนลุกเบา
เพราะเขาทำออกมาเป็นฟันคุณยายลอยละล่องอยู่ในแก้วแบบนี้นี่แหละครับ
ใครที่อยากจะตามไปพิสูจน์ความอร่อย
ก็ไปกันได้ที่ร้านไอซ์เดียอยู่ชั้นสี่
หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะครับ
ว้าวนี่มันนี่มันมังคุด

จริงคุณชนะนี่มันเหมือนมากเลยนะ

อันนี้หน้าคุณไม่ใช่ไอศครีม
มันคือไอศครีมจริงนะคะคุณผู้ชม

เป็นไอศครีมที่มาจากความคิดสร้างสรรค์
เขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์มันไม่มีวันละลาย

มันทำให้ต่อยอดเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้ถูกไหม

หอมกลิ่นเหมือนไหม

ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยกลิ่นแบบข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะ

กะทิแล้วก็ได้ กลืนน้ำลาย

ที่โรยอยู่บนหน้าไอ้ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยนะ

เหรอเหรอทุเรียนทุเรียน เออทุเรียน นี่คือกลิ่นทุเรียนหมอนทอง

มากเลยอะ เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวกินเองไม่ต้องกินให้กินอะไร อื้อฮือ คุณคะอ่าเดี๋ยวชิมให้ไม่ต้องสงสัย คุณชิมอันนี้ทุเรียนเขาบอกว่าทุเรียนมันมันสวยมากต้องแกะก่อนกินดิฉันทำให้ดู อะ
คุณลองแกะทุเรียนไปเรื่อย ไม่ไม่ไม่คุณวางก่อน วางวาง คุณต้องรอคุณดู นะคุณ ผู้ชมดู นี่ มาเป็นภูเลย นี่ อะ เปลี่ยนอะคุณดู นี่มี อ่าอ่าอ่าอ่า เดี๋ยวยังไงอ่าแกะออกมานะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเอาหงายหงายหงายหงายเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศหน่อยเปลี่ยนทิศ เออ
อกทุเรียนด้วยอะ หมุนหมุนหมุนหมุนหมุนนี่ คุณดูแล้วด้านในนะคะ มีเม็ดทุเรียน เออ เฮ้ยเม็ดทุเรียนจริงเหรอ อะนี่ เม็ดทุเรียน แต่มันไม่ใช่ว่าเป็นเม็ดทุเรียนคือทำให้เหมือนเม็ดทุเรียน
แต่ทำเหมือนมากเลยนะ ดิฉันขอชิมหนามทุเรียนก่อนแล้วกันนะแล้วคุณชิมเนื้อทุเรียนอะ หรือคุณจะชิมเม็ด อ่า
รสชาติมันจะเป็นเหมือน หนามทุเรียน หนามทุเรียนไม่เคยกินด้วยสิไม่รู้จะบอกยังไงดี อะคุณชนะชิมทุเรียน อะ อันนี้เนื้อทุเรียนก่อนนะคุณผู้ชมนะ หอมทุเรียนมากทุเรียนหมอนทองอะ อืมกลิ่นเหมือนทุเรียนเลยเนาะ อืมทุเรียนหมอนทองก็ใช่อะดิมันคือทุเรียน
อกอะเป็นไง เปลือกรสชาติเป็นไง ก็มีกลิ่นทุเรียนผสมอยู่ แต่ว่าน่าจะเป็นไอศครีมรสวานิลา อ๋อวานิลา
ทุเรียนนิดนึงดิฉันอยากชิมไอศครีมมังคุดมังคุดนี่ก็มาเป็นเปลือกเขาบอกว่ามันจะมีสองแบบแบบที่มาเป็นลูกแล้วแบบแกะให้เห็นแบบเม็ดมังคุดข้างใน
ไง อ๋อดู ขาวเนียนขาวเนียน เออ หมุนอีกรอบ นี่นะคะเวลาเราทานมังคุดเนี่ยเราจะบอกว่ามันทานยากใช่ไหมเพราะว่ามันต้องแกะเปลือกอ้าว เปลือกติดนิ้ว เอานี่โอ้โห มีเม็ดด้วย
นะคะ เป็น เม็ดมังคุดข้างใน คุณผู้ ชม ชิม คือเขา ใส่ใจ ใส่ใจในรายละเอียด ในความเหมือนมากๆ เออเข้าปากเลย เป็นไงเป็นไงเป็นไง อืมเฮ้ยมีเสียงกรุบกรุบ อ๋อเห รอ โอ้ผมนึกว่าคุณเคี้ยวกรุบ อืม เม็ดมังคุดมันคือถั่ว มันคือ อัลมอนด์

กินมาก มีอีกข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็เดี๋ยวจะชิมไอศครีมที่เป็นรูปน้องหมา รสชาติอร่อย
ใครจะไปชิมหมาไม่มี จะได้รู้ว่ารสชาติเขาเหมือนไหม อย่าไปพูดแบบนั้นคุณผู้ชมตกอกตกใจ ใครจะไปชิมหมา
ก็เรามีมังคุดเรามีทุเรียนที่รสชาติเหมือน ไอติมนี่ก็หน้าตาแบบน่ารักแบบสุนัข สุนัข แสนรู้ดูแล้ว เดี๋ยว น้องใบตองกินหูสุนัขเข้าไปแล้ว เป็นไง อร่อยเหรอ คือมันเป็นช็อกโกแลตชิพใช่ไหม มาเดี๋ยวดิฉัน ไป กินหูหมา อืม อร่อย อันนี้
คุกเกี้ยนครีมเหรออ๋อเอาเอาส่วนนี้อีกที่หนึ่งคุณผู้ชม
ในระหว่างที่น้องใบตองกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่าร้านเนี้ย
ร้านไอเดียไอซ์เดียไอซ์เดียนะครับ
อยู่ชั้นสี่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพ
หมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับนี่คุณผู้ชม
ลองโทรไปสอบถามกันได้ถ้าอยากจะสั่งแล้วก็ให้ไปส่งที่บ้าน
หรือว่าจะยังไงหรือว่าจะตามไปทานที่ร้านแล้วกลัวไปไม่ถูก
โทรไปสอบถามกันก่อน ไปสอบถามได้ว่าร้านอยู่ที่ไหน
ชั้นไหนยังไงนะคะชั้นสี่หอศิลป์กรุงเทพ
อย่างที่บอกไปได้เมนูการทานไอศครีมแบบฟิน

ไปตรวจหาหมอรักษาอุดฟันอะไรให้เรียบร้อย

เดี๋ยวเราสองคนขอไปทานไอศครีมให้ฟินให้ชื่นใจกันไปก่อน
ช่วงหน้าเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวรับลมหนาวแบบนี้

เมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะเลย